คือผมตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ยนะครับ ย้อนไปถึงปีสามหก
คือทางพื้นที่ของเราเนี่ยพื้นที่ป่าลอยต่อห้าจังหวัดเนี่ยมัน
ถ้าผมจะพูดกล่าวเท้าความนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าป่ารอยต่อห้าจังหวัดเนี่ยเป็นพื้นที่ใหญ่ นะครับเป็นพื้นที่ใหญ่
จากเดิมเนี่ยป่ารอยต่อห้าจังหวัดมีพื้นที่ถึง สิบสาม ล้านไร่ สิบสาม ล้านไร่ ค่ะ
อยู่ในเขต ห้า จังหวัดด้วยกันก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี ค่ะ
จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ จังหวัดสระแก้ว ค่ะ ค่ะ
พอต่อมาตั้งแต่ปีพุทธศาสตร์สองพันห้าร้อยสิบ ได้สำรวจเป็นครั้งสุดท้าย
ป่ารอยต่อห้าจังหวัดมีถึงสิบสามล้านไร่ ในปัจจุบันเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนไร่เท่านั้นเอง
และเป็นแปดเป็นป่าอนุรักษ์ อยู่ในเขตพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน
อยู่ในเขตพื้นที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏได้ยินไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะคืองบประมาณที่เราพูดมาทั้งหมดฉันกำลังจะถามว่าที่ป่ารอยต่อมูลนิธิต้องลงไป
เท่ากับว่าจริงแล้วงบที่รัฐบาลต้องให้ไปเพื่อแก้ปัญหาผ่านหน่วยงานห้าหน่วยงานเหล่านี้เนี่ย

มันไม่พอครับไม่พอเพียงในการที่จะที่จะใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเร่งด่วนอย่างอ่า
เช่นไฟไหม้ป่านะครับเป็นไฟป่าที่เกิดขึ้น
ในอำเภอบ่อทองปีสี่แปดอย่างนี้นะครับ
เข้ามาช่วยดับ อย่างนี้เป็นต้นเข้าใจ

ไปในครั้งนั้นที่อำเภอบ่อทองเป็นพันไร่เลย
ทีนี้ในภารกิจนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเข้าไปในเข้าไปในเพจหรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์

ก็จะเห็นว่าได้มีงานที่ทำไปให้กับใครบ้างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะลูกหลานเจ้าหน้าที่

เพราะว่ามันมีประเด็นพาดพิงพลเอกประวิทย์เยอะ
คำถามคือว่าเวลาพลเอกประวิทย์ไป สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์
ทุกครั้งที่พลเอกประวิทย์ไปที่ที่ตั้งแห่งนี้
ในพื้นที่ทหารเนี่ย เลขาไปด้วยทุกครั้งไหมคะ?
ผมอยู่เพราะผมปฏิบัติงานอยู่
ท่านอยู่กินนอนครั้งคืนเป็นบ้านท่านที่นั่นเหรอคะ
ไม่ใช่ครับบ้านผมก็มีครับที่พัก
อันนี้ก็เลยถามว่าทุกครั้งที่พลเอกประวิทย์ไป
เท่ากับว่าท่านพลเอกสุรัตน์ต้องรู้และไปด้วยทุกครั้งไหมคะ
คือผมอยู่ในสำนักงานฝ่ายเลขา

ทุกออฟฟิศเรียนใช้คำนี้ถูกนะคะผมอ่าไม่ไม่มีครั้งไหนเลยเหรอคะ
ที่ท่านเจอไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชน
หรือว่าเจอคนที่อยู่ในทางการเมืองไม่เจอเลยเหรอคะ?
ไม่หรอกครับเพราะว่า มันในส่วนของสำนักฝ่ายเลขาเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ในพื้นที่ด้านล่างนะครับ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไป ก้าวก่ายในกิจการอะไรของท่านนะครับ
แล้วท่านมาท่านก็มาให้เห็นแล้วก็เอานำหนังสือที่ผมนำเรียนก็ไปเซ็น
แต่เวลาที่พลเอกประวิทย์มาทุกครั้งเนี่ยพลเอกสุรัตน์เห็นทุกครั้ง

และจะเห็นทุกครั้งว่าพลเอกประวิทย์มากับใครบ้างอยู่กับใครบ้าง

ไม่เจอไม่เจอชื่อทางการเมืองไม่เจอชื่อเอกชน
ไม่เจอฮะไม่เจอไม่เจอ

เรียนฝากไปว่าผลเอกประวิทย์จะให้สัมภาษณ์รายการเรียนบ้างได้ไหมคะ

เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าที่ผมมาเนี่ยในนามของมูลนิธินะครับ
แต่ถ้าหากว่าจะไปพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
อาจจะเป็นคณะกรรมการของผมคนใดคนหนึ่งก็ตาม
อันนี้มันเป็นเรื่องผมไม่อยากจะก้าวล่วงเข้าไปในเรื่องส่วนตัวนะครับ
ก็จะไปนำเรียนท่านว่าถ้าหากคุณจอมขวัญยินดีที่จะ
ในนามประธานกรรมการก็ได้ค่ะ ได้ครับ